เรื่องของการสร้างอาชีพเพาะบอนสีที่นครราชศรีมา
ว่ากันว่านี่ก็ขายดิบขายดี
ใครสนใจปลูกต้นไม้เพราะพันธุ์พืชมงคลไม้สวยไม้ประดับเหล่านี้มาเลย
สีนี่บอกให้นะมีช่วงหนึ่งราคาขึ้นนะ จริง
แต่ต่อให้มันเป็นกระแสช่วงหนึ่งช่วงเนี้ย ซาลงก็จริงแต่มันก็ยังคงสวยและมีคุณค่าในตัวมัน
ยิ่งใครนะมาสนใจศึกษาลงทุนช่วงที่ราคามันลง
พอมันขึ้นปุ๊บอุ๊ยกำไรนะจ๊ะตามไปเลยไปดูกันหน่อยว่าเขาทำยังไงกัน
หมู่แปดค่ะตำบลสำริดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ชาวบ้านเนี่ยเขาใช้เวลาว่างจริงเขาทำนาเป็นหลัก
แต่พอว่างปุ๊บมาเพาะบอนสีดีกว่าใช้พื้นที่หลังบ้านนั่นแหละให้เกิดประโยชน์นะคะ
ซึ่งเจ้าของบ้านหลังนี้คือคุณหวันยังดีอายุห้าสิบห้าปีบอกว่าจริงชอบชอบส่วนตัวอยู่แล้วในการ
ตกแต่งสวนที่ผ่านมาสามเดือนเสร็จเนี่ยก็ตกแต่งสวนไปเอาบอนสีมาปลูกมาเพาะ
รวบรวมได้กว่ายี่สิบชนิดเลยนะ มากมายแล้วพี่เขาบอกเฮ้ยมันเพาะง่าย โอ้ยี่สิบเลยเหรอ
เพราะง่ายจริงเริ่มต้นจากอันดับแรกไปซื้อพันธุ์มาก่อนไปหาเริ่มซื้อพันธุ์มา
จากนั้นนะคะก็เริ่มเอามามาเพาะเพาะกับดินนี่แหละปลูกลงไปเลย
วิธีการเขาอย่างนี้ แต่ต้องบอกอย่างนี้ว่าบางคนก็จะต้องใช้เทคนิคหน่อย
ใจเย็นหน่อยในการปลูกต้นไม้เพราะบางทีมันต้องแบบละเอียดอ่อน
เขาบอกว่าค่อยทำมาเรื่อยจนได้ก้าวเข้าสู่วงการบอลเสียงเต็มตัว
แล้วที่ได้รับความนิยมนะคะก็คือพวกพันธุ์เมืองเกราะเก็ด
ชายชนเศรษฐีพันล้าน ชื่อดีสิริมงคล ชื่อดี
เขาก็ทำแบบนี้มาเรื่อยทีนี้พอมันเริ่มแตกหน่อแตกต้นออกมาเออ
เริ่มขยายพันธุ์แล้วก็เริ่มวางจำหน่ายทางอินเทอร์เน็ตทางออนไลน์

ปรากฏว่าขายดีกว่าเดิมอีกมีรายได้เพิ่มเข้ามามากมาย
ปัจจุบันก็มีหลากหลายสายพันธุ์กว่ายี่สิบชนิดเลย
ส่วนราคาเริ่มต้นต้นละสามสิบห้าบาท
ทำให้มีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนอยู่บ้านว่างนะ

ไม่ใช่กระจอกนะจะหมื่นสองหมื่นอยู่บ้านเฉย

ไม่ได้คิดว่ามันเป็น ออกไม่ได้แล้วค่ะ เรียกได้ว่าวงการนี้เข้าแล้ว โอ้โหแล้วนี่ต้นไม้เต็มบ้านเลย
ใช่แล้วยิ่งเลี้ยงดียิ่งสวย ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีและสามารถสร้างรายได้
เราก็ถามไปไงว่าคุณผู้ชมหมดหมดเงินเดือนหมดไปกับอะไร